คุณผู้ชมฮะเราดูเรื่องของปฏิบัติการกันเลย
ก่อนที่จะมาเกาะติดสถานการณ์ในเช้าวันนี้

ก็ตกบ้างหยุดบ้างสลับกันไป
น้ำในถ้ำยังเพิ่มระดับสูงขึ้น
แต่ว่าเมื่อวานมีเครื่องสูบน้ำ
ที่เข้าไปสูบน้ำจากตัวถ้ำโดยตรง
เพื่อเป็นการประบายน้ำออกภายนอก
ก่อนหน้านี้นะครับเป็นการสูบน้ำจากหนองน้ำ
ที่รับน้ำจากถ้ำแต่เป็นรับน้ำแบบน้ำซึม
ใช่ค่ะหนองน้ำสองหนองน้ำที่ว่าก็คือ
หนองน้ำผู้กับอ่างเก็บน้ำขุนน้ำนางนอนนั่นเอง
คือน้ำมันจะซึมจากที่สูงลงที่ต่ำอยู่แล้ว
ก็เลยมีการพร่องน้ำหรือว่าระบายน้ำออกจากสองหนองน้ำนี้
เพื่อที่จะให้น้ำจากถ้ำหลวงมันซึมลงมา

เมื่อวานก็คือเรื่องการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
เพื่อสูบน้ำออกจากถ้ำหลวงโดยตรง

ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยเรื่องที่เราต้องดู
ก็คือเรื่องของปล่องปล่องที่สามถูกต้องไหม
เพราะว่าเมื่อวานทั้งวันก็มีการเกาะติดกันตลอด
ปรากฏว่าปล่องที่สามที่มีการลงไปสำรวจดู
เป็นปล่องที่แคบแล้วก็เข้าไปได้ไม่กี่เมตรเท่านั้นเอง
ดังนั้นยืนยันนะคะว่ายังไม่ทะลุเข้าไปถึงภายในถ้ำหลวง

ราชการจังหวัดเชียงรายผู้ว่านบรงศักดิ์โอสธนากร
ได้ออกจากที่พักเดินทางเข้าไปในถ้ำหลวงอย่างเร่งรีบ
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวจากเต็นต์ญาติที่มาเฝ้ารอ
เพราะว่ามีคนเหลืออยู่น้อยจนผิดสังเกต
แล้วก็มีรถพยาบาลในพื้นที่ สิบสาม คัน
วิ่งเข้ามาสแตนบายอยู่ใกล้ปากถ้ำ

ไปเฝ้ารอเด็ก ๆ อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว รถพยาบาล สิบสาม คันในพื้นที่เนี่ยคือเจอเด็กแล้ว อันนี้ยัง
ย้ำนะว่าคือข่าวลือทีนี้ค่ะจากนั้นเนี่ย
ลงแล้ว ทีนี้จะอำนวยความสะดวกให้กับทีมซิลรวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเนี่ยดำเข้าไปข้างในถ้ำได้ลึกมากขึ้น
ปรากฏว่าทีนี้ค่ะพอฝนตกลงมาระดับน้ำที่มันลดเนี่ยมันก็เพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ต่อมาประมาณตีสองค่ะคุณผู้ชมฝนตกหนักเลยค่ะระดับน้ำในถ้ำเนี่ยก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ทหารก็มีการสลับสับเปลี่ยนกำลังถอนออกมา
รวมถึงทีมนักดำน้ำนานาชาติก็กลับออกมาไปพักผ่อน แต่ทีนี้คนที่ถามว่าแล้วหน่วยซีลล่ะหน่วยซีล ก็ยังอยู่ภายในถ้ำนะคะอืมครับ
จนประมาณช่วงตีสามค่ะคุณผู้ชม คุณวัชรีดวงใสไปเกาะติดสถานการณ์อยู่หน้าถ้ำหลวง ก็มีการไลฟ์ เฟซบุ๊ก ช่วงประมาณตีสองครึ่งเอ่อ
ตีสองห้าสิบ คือได้พูดคุยกับหนึ่งในคนที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจในถ้ำ
ก็ยังยืนยันนะคะว่ายังไม่พบเจอตัวเด็กและโค้ชทั้ง สิบสาม คน
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดูบางส่วนของการไลฟ์
ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่กันบางช่วงบางตอนก่อนค่ะ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการทำงานนะคะ
ตอนนี้ค่ะ ดิฉันนะคะก็ยืนอยู่กับเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่ก็ได้มีโอกาสเข้าไป ที่ ถ้ำ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้ดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็เดี๋ยวจะมาบอกเล่าให้ฟังกันนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตล่าสุดสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ออกมาจากถ้ำหมดแล้วนะคะ
เพราะว่าเกรงว่าน้ำเนี่ย
จะหลากเพราะตอนนี้น้ำเพิ่มขึ้น ทุกๆนาทีเลยนะคะ

ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะบริเวณที่ถ้ำเจ้าหน้าที่
ตอนนี้มีใครอยู่บ้างคะ
ขอเสียงดังนิดนึงค่ะคุณลุง เจ้าหน้าที่พวกของ
ก็คือเจ้าหน้าที่ทุกนายที่อยู่ด้านในตอนนี้ออกมาหมดแล้วออกมาอยู่ที่ปากถ้ำหมดแล้ว

เขากลัวน้ำไงตรงนี้ฝนมันยอมอยู่
อืม ฝนมันลงมาตลอด
ฝนตกลงมาน้ำที่ในถ้ำนี้เพิ่มระดับขึ้นยังไงบ้างคะตอนนี้
แม่น้ำในถ้ำนี่มันเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆ ฝนไม่ยอมหยุดเลยอืม
ก็เป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ

ฝน ฝนหยุด ฝน ต้องรอให้ฝนหยุด
ร็จ หยุดเสร็จแล้วตอนนี้ที่เครื่องสูบน้ำก็หยุดหยุดสูบออกแล้ว อืมอืม
แล้วรถพยาบาลที่จอดอยู่บริเวณปากถ้ำตรงนั้นเนี่ยเป็นรถที่จอดอยู่ปกติอยู่แล้วหรือว่ามีมาเพิ่มวันนี้คะ

เห็นมีข่าวว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เพิ่มรถพยาบาลเพื่อมาสแตนบาย
เหมือนเป็นสัญญาณที่ดีว่าอาจจะเจอน้องหรือเปล่า

ปกติ บางทีมันอาจจะเจอนะวันพุธเรารอวันพรุ่งนี้อีกถ้ารอฝน ฝนหยุดหน่อย มันเป็น อุปสรรคกับฝนตกอย่างนี้ น้ำหลากขึ้นมาอีก อืม อืม ค่ะ ต้อง รอ อืม

ฐานถ้ำนี้นะมันเป็นเป็นรูน้ำไงครับ เป็น
มันพุยังไม่แห้งเลย ถ้าน้ำมันหลากมามามันก็ลั่นละ อืม
ไหลลงทาง ที่ปากถ้ำ อืมแล้วตอนนี้หน่วยซิลอยู่เขาอยู่ตรงไหนคะออกมาปากถ้ำแล้วเหมือนกันอืม หน่วยที่ ออกมา ออกจากมามันอยู่ในปากถ้ำหมดแล้ว
คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศของคุณวัชรีดวงใสนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่ไลฟ์สดเมื่อตอนตีสามนะครับ
มาถึงตอนนี้ตีห้าสี่สิบนาทีแล้วคุณวัชรียังปฏิบัติการอยู่ที่หน้าถ้ำอยู่นะครับในการที่จะติดตามข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ดังนั้นเราจะโทรศัพท์ต่อสายพูดคุยกับคุณวัชรีดวงสายผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเลยนะครับ
คุณวัชรีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คุณวัชรีโอ้โหเกาะติดอยู่ตั้งแต่ค่อนคืนแล้วนะฮะสภาพอากาศต้องถามก่อนตอนนี้ยังคงเลวร้ายอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ฝนยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยค่ะก็ยังมีตกลงมาตลอดเวลาค่ะตั้งแต่ช่วงที่ตกหนักจริงเนี่ยตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนค่ะ
มาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยค่ะ อืมคุณวัชรีครับยืนยันเรื่องของการที่ยังไม่พบทั้งสิบสามชีวิตใช่ไหมฮะ
ยืนยันค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยค่ะที่เกาะติดทั้งคืนเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะยืนยันให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้เลยนะคะ ว่าตอน นี้เนี่ย ครับ ค่ะ
แม้แต่ผู้ปกครองเองแม้แต่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะคะก็ยืนยันว่ายังไม่พบน้องนะคะเพราะว่าผู้ปกครองบอกว่าถ้าเจอน้องจริงๆเนี่ย
ผู้ปกครองก็คงจะต้องดีใจไม่มานั่งรออย่างแบบว่าอย่างแบบมีความหวังเป็นแบบนาทีต่อนาทีอะนะคะ
ก็ยืนยันค่ะว่ายังไม่เจอแล้วก็เหมือนเมื่อคืนเนี่ยก็คือมีกระแสข่าวเยอะมากนะคะว่า ว่า เจอ น้องแล้ว
เพราะว่าที่เต็นท์ของผู้ปกครองเนี่ยที่ให้ผู้ปกครองนั่งพักคอยเนี่ยนะคะไม่มีผู้ปกครองอยู่เลย ไม่มีผู้ปกครองอยู่เลย ค่ะ
เมื่อคืนที่ดิฉันมาเนี่ยนะคะ ตอนประมาณตีสองตีสามเนี่ย ผู้ปกครองมีบางส่วนนะคะ จากการสอบถามเนี่ยก็คือบอกว่าที่ไม่มีผู้ปกครองอยู่บริเวณนี้เนี่ย ครับ
ก็คือบางส่วนกลับไปพักผ่อนที่บ้านค่ะ กลับไปพักผ่อนที่บ้าน บางส่วนก็นอนที่นี่ แล้วก็เนี่ยมาประมาณตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออครับ
เพราะมันมีความจำเป็นจริงที่ผู้ปกครองก็ต้องไปพักด้วยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ปกครองเขาอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย
คุณวัชรีคะเมื่อสักครู่ที่คุณวัชรีบอกบอกว่าตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยฝนยังตกหนักอยู่จนถึงตอนนี้ตีห้าสี่สิบสองนาทียังไม่มีวี่แววว่าจะหยุดตก
ทีนี้สิ่งที่ทุกคนกังวลก็คือเรื่องของน้ำค่ะ น้ำตอน นี้เท่าที่คุณวัชรีประเมินด้วยสายตาระดับน้ำเป็นยังไงบ้างค่ะใช่ค่ะ
หรือว่าได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างคะ?
คือตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยออกมาอยู่ที่บริเวณปากถ้ำหมดตั้งแต่ตอนประมาณตีสองแล้วนะคะ อืมครับ
รวมทั้งหน่วยซิลด้วยออกมาหมดเลยทีนี้เนี่ยปัญหาตอนนี้ก็คือระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อย
น้ำจากเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยไหลออกมาบริเวณนอกถ้ำนะคะที่หลายคนอาจจะเห็นในข่าวในภาพข่าวที่จะมีเจ้าหน้าที่นั่งรอตรงโถงแบบว่าข้างหน้าถ้ำนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตรงนั้นเนี่ยนั่งไม่ได้แล้วนะคะจะต้องอบพยพขนสิ่งของขึ้นมาอยู่แบบบริเวณปากถ้ำก็คือข้างบนเลย
ทีนี้เนี่ย น้ำอะค่ะ มันจะไหลจากบริเวณโถงตรงที่มีเจ้าหน้าที่นั่งอะค่ะ ไหลลงมาเป็นทางยาวเลยค่ะ ซึ่ง สี่ห้าวันที่ผ่านมาไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะอ๋อ อือฮึ
แต่วันนี้ น้ำแบบว่าเพิ่มขึ้นมากค่ะ
แปลว่าที่คุณวัชรีบอกว่าเจ้าหน้าที่ออกมาหมดหมายถึงที่เราเรียกว่าพอเข้าไปจากปากถ้ำแล้วที่เราเรียกกันว่าโถงหนึ่งตรงนั้นน่ะเหรอคะ?

เจ้าหน้าที่ออกมา ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาอยู่บริเวณเกือบคือด้านบนนะคะด้านบนเลยหน้าถ้ำด้านบนเลยอยู่ตรงนั้นเลย
เท่ากับโถงหนึ่งนี่ก็น้ำท่วมไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะน้ำท่วมมาด้วยแล้วก็เมื่อกี้ที่ถามล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีการตัดไฟแล้วด้วยอะค่ะเพราะว่า มันอาจจะมีอันตรายได้เพราะว่าน้ำเนี่ยไหลแบบว่าตัด ตัดโถงหนึ่งออกมาเลยอะค่ะ ครับอืมครับ
ครับเท่ากับว่าเรื่องของเครื่องสูบน้ำที่จำเป็นต้องสูบน้ำออกมาจากโพรงถ้ำเนี่ยฮะตอนนี้ยังสูบอยู่ไหมฮะ
ยังค่ะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนทุกอย่างเนี่ยได้มีการยุติไปตั้งแต่เมื่อคืนประมาณตีสองทุกอย่าง ยุติหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีการสูบต่อหรือไม่ยังไงเนี่ยก็จะต้อง มีการประชุมกันในตอนเช้าอะค่ะอืมครับครับ
คุณวัชรีครับตั้งแต่ตีสามที่คุณวัชรีไลฟ์สดจนกระทั่งถึงตอนนี้นะฮะได้มีการพูดคุยกับหัวหน้าชุดปฏิบัติการหรือว่าใครที่เป็นคนสำคัญในการที่จะสั่งการวันนี้บ้างไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าตอนที่ดิฉันมาเนี่ยก็ คือทางด้านผู้ว่าแล้วก็ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้เดินทางกลับไปแล้วพอดีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่หลายคนบอกว่าครับ
ผู้ว่าเดินทางมาน่าจะมีเหตุอะไรแน่นอนเลย

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนั้นนะคะ ที่บอกว่าผู้ว่ารีบเดินไปที่หน้าปากถ้ำตอน นั้นเนี่ยได้มีการถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นค่ะบอกว่าผู้ว่าได้ไปการไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานค่ะเออครับอืมครับ
แล้วก็เดินทางกลับไปหลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ออกมาแล้วแต่ว่าข้างในเนี่ยที่ต้องขนอุปกรณ์ก่อนหน้านี้ขนกันเข้าไปข้างในเนี่ยโอ้เมื่อคืนพอน้ำท่วมนี้ต้องขนกันออกมาไหมฮะ
ออกมาหมดแล้วค่ะตอนนี้อยู่อยู่ด้านนอกหมดเลยค่ะอยู่ด้านบนหมดเลยค่ะ
คุณวัช รีคะ แล้วทีนี้สักช่วงประมาณกี่โมง คุณวัชรีมีข้อมูลไหมคะว่าจะมีการประชุมหารือหรือว่าแถลงแผนการปฏิบัติการในวันนี้อะค่ะต้องรอช่วงประมาณกี่โมงคะครับครับ
เบื้องต้นน่ะเมื่อกี้จากที่สอบถามมานะคะ จะต้องรอชุดที่จะมาหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันก่อนประมาณหกโมงค่ะ ถึงจะได้รับคำตอบว่าวันนี้จะมีการประชุมกันกี่โมงนะคะ

เฝ้าตั้งแต่ชุดที่เฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยค่ะจะต้อง ถอนกำลังไปตอนหกโมงแล้วก็จะมีกำลังชุดใหม่มาผลัดเปลี่ยนกันแล้วก็กำลังชุดนั้นนะคะที่จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ครับเท่ากับว่าตอนนี้สิ่งครับเชิญฮะเชิญคุณวัชรี
ช่วงช่วงประมาณตีสามค่ะก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านกู้ภัยทางทะเลแล้วก็ทหารเรือจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
ที่เดินทางมาเมื่อวานนะคะก็ตอนประมาณตีสามตีสองค่ะประมาณตีสองเนี่ยก็ได้เดินไปสำรวจที่ปากถ้ำ
ครับ แต่ว่าบังเอิญค่ะน้ำมา อย่างรวดเร็วก็เลยต้องถอนกำลังออกมาประมาณตีสามค่ะมายืนสำรวจแล้วก็มาบีฟงานกันที่บริเวณที่ปากถ้ำนะคะ ค่ะอืม
แล้วก็ถอนกำลังออกไปค่ะแล้วก็คาดว่าเนี่ยค่ะวันนี้เนี่ยจะต้องรอดูว่าจะมีการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยซิลยังไงยังไงค่ะ
ฝนตอนนี้นะฮะณขณะนี้มันหนักแค่ไหนครับ
ตอนนี้เนี่ยคือมันหนักแค่ไหนมันหนักประมาณว่า โปรยปลายโปรยปลาย
เม็ดใหญ่เลยค่ะ ตกเม็ดใหญ่เลยค่ะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยเหมือนกับมีการปรับพื้นที่ใช่ไหมคะ เหรอฮะ ครับ
ตอนนี้ค่ะแทบจะไม่เห็นพื้นที่มีการปรับพื้นที่เมื่อวานเลยค่ะ
ครับตกต่อเนื่องมากี่ชั่วโมงนะครับ?
คือที่ตกหนักเนี่ยประมาณเที่ยงคืนจนถึงตอนนี้ค่ะแต่ว่าจากที่ถามเจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีโปรยปลายมาบ้างแล้วตั้งแต่ตอนประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มอะค่ะ
แต่ว่าไม่ได้หนักมากแต่มาหนักจริงประมาณเที่ยงคืนนะคะก็ทั้งคืนเลยค่ะ
ครับที่คุณวัชรีบอกว่าตอนนี้ก็ต้องมีการตัดไฟด้วยตัดไฟเฉพาะภายในถ้ำใช่ไหมฮะข้างนอกเนี่ยมีไฟใช้กันอยู่ไหมฮะ
คือช่วงนั้นเนี่ย แทบจะไม่มี ความเคลื่อนไหวอะไรเลยค่ะคือรถ พยาบาลพยายามเดินไปดูรถพยาบาลที่มีข่าวว่ามาสิบสามคันเพื่อมารอรับน้องใช่ไหมคะอืมค่ะ
ตอนประมาณตีสามตีสี่ที่เดินสำรวจนะคะมี ประมาณสองสามคัน มีสองสามคันค่ะแล้วก็ก็ได้ถามเจ้าหน้าที่ว่า รถพยาบาลที่จอดประมาณสิบสองสิบสามคันก่อนหน้านี้ครับอืมครับ
ค่ะไปไหนคือไปไหนคือเขาบอกว่าก็ไม่ได้ไปไหน
ก็มีการทำอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวานหลังจากมีการสูบน้ำ
เพราะว่าพอมีการสูบน้ำเนี่ยก็มีความหวังว่าจะได้
ได้เจอตัวน้องเนี่ยมีโอกาสมากขึ้น
ก็เลยมีรถพยาบาลมาสแตนบายรอไว้
ตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ก็เหมือนกันค่ะก็คือเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าตอนที่เจอประมาณตีสามตีสี่เนี่ยอาจจะต้องกลับไป
แล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ ครับ
คุณวัชรีครับตอนนี้เราสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์คุณวัชรี
ดังนั้นจะไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศสดณขณะนี้
คุณวัชรีมองไปโดยรอบตัวของคุณวัชรีเองครับ
เห็นอะไรบ้างบรรยายให้เราฟังหน่อยฮะ
ตอนนี้นะคะก็มีญาติค่ะญาติของ เด็กเด็กค่ะก็เริ่มเริ่มมากันแล้วค่ะ
แล้วก็มีผู้สื่อข่าวแต่ละสำนักค่ะที่ก่อนหน้านี้ก็เริ่มทยอยกลับกันไปนะคะ
ก็เริ่มกลับมาแล้วค่ะเริ่มมีรถโอบีเริ่มมีรถผู้สื่อข่าว
มาจอดกันหนาตามากขึ้นค่ะ ครับ
แต่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังพลเจ้าหน้าที่ที่จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปตอนหกโมงเนี่ย

แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่อาสาที่จะมาดูเรื่องจราจรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มทยอยมากันแล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณวัชรีนะครับ
ก็ รายงานสดมานะฮะแล้วก็ เกาะติดทั้งคืนแล้วครับ ได้ ค่ะค่ะ
ไม่ได้นอนนะครับเพราะว่าต้องดูแลอยู่ในพื้นที่
และสถานการณ์นั้นฝนตกหนักต่อเนื่องคุณวัชรีบอกตั้งแต่เที่ยงคืน
จนถึงตอนนี้เกือบหกโมงเช้าแล้วยังไม่หยุดนะฮะ
แล้วก็ช่วงประมาณตีสองที่ผ่านมา
คุณวัชรีก็บอกนะคะว่าทำให้ทุกอย่างยุติเลย
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ
แล้วก็หน่วยซิลจะต้องออกมาจากถ้ำ

เพราะว่าน้ำมันเพิ่มระดับขึ้นมาจากโถงหนึ่ง
ที่เข้าไปแล้วก็เจอโถงว่างโถงหนึ่งก่อนจะถึงสามแยก

แต่นะตอนนี้พอมันเพิ่มขึ้นมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาอยู่ปากถ้ำ

เดี๋ยวหกโมงเช้าคุณผู้ชมจะมีการผลัดเปลี่ยนเวรกัน
ดังนั้นเมื่อเวรใหม่มาเริ่มปฏิบัติหน้าที่
ก็จะต้องรอดูว่าจะมีการประชุมวางแผนสถานการณ์กันเมื่อไหร่อย่างไรด้วยนะคะ
วันนี้นอกจากเรื่องของการสูบน้ำออกแล้ว

เพราะว่าตอนนี้พื้นที่ทั้งภายนอกและภายใน
ค่อนข้างจะ ลำบากอยู่ในการที่จะดำเนินงานนะครับ